คุณผู้ชมคะยังตามความคืบหน้านะคะกรณีในคิวภูริวัฒน์สุวรรณมณี
ผูกคอตายในบ้านเมื่อยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ก็คือเขาเผชิญกับโรคซึมเศร้ามานานถึงสองปีนะคะ
คุณแม่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
จนถึงตอนนี้ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกชายคนเดียวผูกคอตาย
คุณแม่พานีเมืองจันทร์อายุห้าสิบสองค่ะ
บอกว่าไม่อยากจะนึกเลยว่าลูกชายอะลูกชายคนเดียวอะ
เป็นความหวังของครอบครัวต้องมาผูกคอตายต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการชาปนกิจแล้วนะคะ
แม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยยังยอมรับไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าช่วงเช้ามืดประมาณตีห้าครึ่งของวันนี้
กำลังจูงสุนัขตัวโปรดของลูกชายไปเดินเล่น
แม่บอกว่าแม่รู้สึกจริงนะ รู้สึกเหมือนมีคนเดินมาหา
มายืนใกล้มายืนอยู่ด้วยจนแม่รู้สึกว่าเอ๊ะลูกชายมาหาหรือเปล่า
เพราะว่าหน้าที่ในการจูงสุนัขเดินเล่นเป็นหน้าที่ของลูกชายอะค่ะ
เพราะลูกชายร้องเพลงตอนกลางคืนกลับมาตอนเช้ามืด

ในวันที่ไม่มีลูกแล้วแม่พาสุนัขไปเดินเล่นแทน
แต่แม่รู้สึกเหมือนลูกชายมายืนอยู่ใกล้
ล้ เมื่อเช้าอะแม่พาไอ้แวมหมาของพี่คิวอะไอ้ตัวโปรดเขาอะเดินเดินขับไป
ทุกเช้า ประมาณตีห้า ตีห้าเสร็จแม่ก็พาเจ้าแวมเข้าบ้านช่วงที่จะเดินใกล้บ้านแล้ว พี่คิวเหมือนกับ
เป็นห่วงลูกอยู่ให้สบาย แม่จะช่วยพยายามช่วยเหลือตัวเองให้แม่อยู่ให้ได้นะไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะเอาหมาตัวนี้เดินเอง เพราะว่าเขาไม่อยากให้แม่ตื่นกลัวว่า หลังจากวันที่เผาคิวแม่จะอยู่ยังไงแม่กลัว บอกตรงเลยนะว่ากลัวกลัวมากเลยแม่ฝันร้าย พยายามหยิกตัวเองให้มันตื่นก็มันไม่ใช่อะเนาะ
มันไม่อยากหลอกตัวเองอะเนาะ เมื่อวานนี้ก็มีพิธีเชิญดวงวิญญาณของคิวนะคะ บนชั้นสองของบ้าน
พระพิสุขสงฆ์ก็ทำพิธีตัดเชือกพรมน้ำมนต์แล้วก็เรียกชื่อคิวให้ไปที่วัด
ก็เป็นความเชื่อนะคะเรื่องของการเวียนไหว้ไตเกิด
เรื่องของวิญญาณหลังความตายว่าถ้าใครเสียชีวิตดวงวิญญาณจะยังคงล่องลอยวนเวียนอยู่
สถิตอยู่ตรงนั้นตรงจุดที่ตายอะค่ะญาติก็เลยนิมนต์พระมาทำพิธีนะคะ
พระกมลกิติสาโรเป็นพระที่ทำพิธีให้ก็บอกกับนักข่าวของเราว่า
พิธีเชิญดวงวิญญาณจริงแล้วไม่ได้ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะ
อุปกรณ์ก็มีแค่ทูบเทียนน้ำมนต์ แต่กรณีที่เป็นการแขวนคอตายผูกคอตายเนี่ยค่ะ
จะต้องมีพิธีกรรมในการตัดเชือกเชือกที่ผูกคอตายอะไรแบบนี้เป็นความเชื่อนะคะ
พิธีก็จะเริ่มแบบนี้ค่ะเริ่มจุดทูบเทียนบอกกล่าวผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง
จากนั้นก็สวดแล้วก็ตัดเชือกแล้วก็เรียกชื่อผู้ตายไปที่วัด
ระหว่างเรียกชื่อก็จะพรมน้ำมนต์อยู่ตลอดนะคะนี่เป็นตามความเชื่อนะคะเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อ
ซึ่งพระกมลกิติสาโรก็ย้ำว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ
เพื่อให้ครอบครัวของผู้ตายสบายใจว่าวิญญาณไม่ได้ยึดติดอยู่กับเชือกที่ใช้ผูกคอ
ส่วนเชือกที่ใช้ผูกคอเนี่ยค่ะพระท่านบอกว่าก็จะนำไปไว้ที่วัดด้วยนะคะ
แล้วก็จะเผาไปพร้อมกับร่างของผู้ตายเพราะกลัวว่ากลุ่มคนที่เล่นของพวกหมอผีมนต์ดำอะไรแบบเนี้ย
จะมาขโมยไปแล้วก็ไปทำพิธีตามความเชื่อศัยศาสตร์มนต์ดำอะค่ะ
จุดทูปจุดเทียนบอกเขาเข้ามาก็เจ้าที่เจ้าทางที่ความความเชื่อของเขามีอยู่
ที่ว่าเขาตั้งไว้อะไรไว้เราก็จะไปลบหลู่เขา
เราก็ไปบอกเขา บอกเขาว่าขอพระภูมิเจ้าที่ที่นาย ภูริ วัฒน์
ที่เขามาทำนิบาตกรรมของเขาเองตัวเขาเองเขาเป็นบาปเป็นกรรมของเขาเอง
อาตมาขอตัดในข้อนี้ไปเลยนะ ที่เขาใช้อุปกรณ์ที่เป็นเชือกเป็นอะไรไปก็บอกกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอตัด
นี่ก็ไปทำอะไรแล้วก็ไปทำลายท่าน ไประบายไปรับเพลิงจ้ะ
คือว่าให้หมดไปซะหรือแม่ไปไหนบางคนบางเชื่อบางคนบางที่เขาก็เชื่อ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนที่ยังมีความหลงมากๆอยู่ก็ไปทำหวยทำเบอร์
เป็นอุปทานอีกทางหนึ่งเขาก็จะไปทำพิธีของเขาทางสายดำ
นะ ตามความเชื่อของเขา
ซึ่งที่วัดท่าเคียนอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคิวภูริวัฒน์สุวรรณมณี
ก็คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็จะมีสถานบันเทิงที่คิวไปร้องเพลงอยู่เป็นประจำอะค่ะ
ร้านแก๊สโซลีนหัดใหญ่เดี๋ยวเขาจะจัดคอนเสิร์ตส่งท้ายให้กับคิว
วันที่สี่ธันวาคมนี้รายได้ทั้งหมดก็จะมอบให้กับครอบครัวของคิวนะคะ
แล้วเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยมีคุณหมอเป็นจิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แพทย์หญิงณัฐพรใจสมุทรสกุลแพทย์ ก็บอกว่าจริงๆแล้วโรคซึมเศร้ารักษาได้นะคะ
ต้องรักษาและสามารถหายได้แต่อย่าเข้าใจผิดว่าคนที่ฆ่าตัวตาย
สาเหตุเกิดจากโรคซึมเศร้าเท่านั้น จริงๆแล้วการฆ่าตัวตายเป็นเพียงอาการหนึ่งของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
ซึ่งต้องบอกว่าเราอ่านข่าวแบบนี้นะเราเห็นข่าวคนฆ่าตัวตายเยอะมากนะ
คือก็มีสถิติอย่างปีนี้นะคะปีหกสองครึ่งปีแรกหกเดือนแรก
อัตราการฆ่าตัวตายเฉลี่ยนะคุณผู้ชมวันละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คน เยอะมากจริงๆส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะคะ เยอะมากนะคะ
อายุเฉลี่ยคือสี่สิบห้าปีอะค่ะดังนั้นถ้าคนใกล้ชิดคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
ต้องพบคุณหมอแต่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะก็จะอ้างว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
คือโรคซึมเศร้าต้องให้คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยว่าป่วยจริงหรือเปล่า
ต้องมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนแล้วเขาบอกว่าสาเหตุหลักที่มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องนี้ก็คือ
เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆทำให้คนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเนี่ยร้อยละห้าสิบกว่า ใช่
แล้วถ้าหากว่าคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาปรึกษาเราสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือต้องรับฟังอย่างเข้าใจและพาไปหาหมอรักษา
ใช่ค่ะเราจะไปสอนไปแนะนำใช้ตะกะอะไรเนี่ยไม่ได้เพราะว่าอาการนี้มันเกิดจากสื่อสารในสมองเนี่ยมันสื่อเกิดความผิดปกติ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของตักกะที่มันจะอธิบายด้วยความเข้าใจได้นะคะ